รูปสุดงามสมสังคมข้างไข แต่น่าเสียดาย ใจทศกัณฐ์
เป็นการร้องเพลงที่ลุ้นจริงนะครับผมนั่งฟังดูท่อนที่ป้าดำขอฟัง
ผมจับเลยว่าไม่ผิดเลยนะครับท่อนที่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้

ขอให้ได้ค่ะพวกเราทุกคนในนี้โอ้โหและเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็เอาใจช่วยป้าดำค่ะ
เป็นไงป้าดำท่าทางป้าดำนี่ตื่นเต้นมากเนี่ยพอจับมือหน่อยดิจับมือหน่อยมือมือเย็นแน่เลยนี่ไง
มือเย็นเจี๊ยบใจใจสั่นใจสั่น
ขอยืมคำป้าชีพมาพูดหน่อยแล้วกันอะไรนะ ว่าจับมือพระเอกอย่าสั่นต้องสู้
ขออนุญาตขอยืมคำพี่ชีพมาพูดหน่อยนะ ที่พี่ชีพพูดไว้บอกว่าเราเป็นนักสู้อะ

กว่าจะสำเร็จได้เราก็ต้องสู้แบบยากหน่อย

ก็ลำบากมาแล้วก็ขอให้สำเร็จกันแล้วกันค่ะ

ป้าดำเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
ดำนักสู้ชีวิตของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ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

มาก
เรียกว่าผ่านช่วงวิกฤตนะฮะเดิน ข้ามเหวด้วยเชือกมาได้สำเร็จนะฮะ

ช้ำจันช้ำหมน เจ็บเพราะคนหน้าใส นะ

พี่ชีพตอนน้องดำร้องทำไมไม่ขึ้นมาไล่ลำแล้วรอบนี้

กลัวผิด กลัวน้องงง
โอ้ชื่นใจค่ะชื่นใจจริงค่ะ

ฝ่าฟันมาแล้วค่ะสมเป็นนักสู้จริงค่ะ

แปดหมื่นครับ
จากบทเพลงเพราะนะครับของราชินีลูกทุ่งของเรานะครับ
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์หัวใจทศกัณฐ
ใช้สมาธิสูงเป็นอย่างยิ่งสำหรับป้าดำนะครับ
ขอได้ฟังเพลงเนื้อเพลงต้นฉบับไปนะฮะแล้วก็ร้องออกมาได้อย่างไม่ผิดเลย

หวาดเสียวไหม เนอะ ตื่นเต้นมากเลยอะ หวาดเสียวอะ หวาดเสียวเนอะ กลัวจะ
นี้ก็พื้นกับเสา ไม่ให้มันเอียงจ้ะ เสามันซุด
น้ำมันขังมันก็เลยซุดลงไป

นี่พี่ชีพจะขอน้องดำกี่บาท

น้องให้ก็เอาไม่ให้ก็เอาอย่าให้อดข้าวแล้วกัน

วันเท่าไหร่ ห้าสิบบาท

ก็ซื้ออะไรกินค่ะหลานเป๊กกี้
ซื้ออะไรกิน คือว่าคนเราต้องกินนะฮะ

ครับ แล้วห้าสิบบาทซื้ออะไรมั่งวันหนึ่ง
ซื้ออะไรต่ออะไรเยอะแยะอยากกินอะไรก็ซื้อไอ้นั่นอย่างเงี้ย

ให้กูไปห้าสิบบาทแล้วเขาคิดหกสิบ

ก็อยากกินอีกอะ ชอบกินอะไรอะชอบกินอะไรพี่ชีพ

ปลาตัวเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบบาท
ก็มีน้องอยู่ใส่น้อง
กินหรูซะด้วยกินปลาโอ้โห

เบี้ยเลี้ยงก็มีอะไรก็มี รายวันก็มี
น้องดำนี่ดูแลพี่ชีพดีมากนะ ดีดี ใช่เอาล่ะตอนนี้เราได้ละแปดหมื่นบาท ดีมากค่ะ
อีกสองเพลงจะถึงเพลงเป้าหมายตามที่ตั้งใจไว้บ้านจากที่เอียงอยู่เนี่ยนะ
ก็จะกลับมาตรงแล้วก็จะได้มีเงินเอาไว้ผ่อนแรงมั่งมีอะไรจะได้แบบเออไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเยอะ
ได้พักผ่อนหน่อยได้นอนเต็มที่ไปหาหมอหาอยู่ขายารักษาตัวเองให้แข็งแรง
อีกแค่สองเพลงนะครับแต่ตอนนี้ปัญหาคือตัวช่วยเนี่ยหมดแล้ว เพราะฉะนั้น
ถ้าจะต้องสู้จะต้องแข่งจะต้องมั่นใจจริงว่าร้องได้จริง
เพราะไม่อยากให้มาผิดในเพลงลึกแบบนี้เงินมันหายไปเยอะ เพราะว่าเพลงต่อไปที่จะได้ยินนี้คือเพลงที่หก
หนึ่งแสนบาทนะครับคุณผู้ชมเพลงนี้หนึ่งแสนแล้วเริ่มจะเป็นหลักแสนตัวชั่วก็มาหมดซะก่อน
แต่ไม่เป็นไรก็ภาวนาให้เพลงที่จะได้ยินต่อไปนี้ร้องได้กันแล้วกันนะครับ
อินโทรนะครับ เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท มาเลยครับ
ยาก จำไม่ค่อยได้ จำไม่ค่อยได้ไม่ได้ ก็เป็นเพลงที่ดังอยู่นะครับ
ถ้าหยุดนะครับตอนนี้ก็รับ แปดหมื่น บาทซึ่งก็พอจะช่วยแบ่งเบา ภาระป้าดำไปได้พอสมควร
ร้องได้ ไหมถ้าไม่ร้องมันก็ต้องหยุดแล้วกูงงหมดแล้ว นะ
แล้วแต่ป้าดำนะครับเพราะว่าถ้าไม่มั่นใจเนี่ยก็หยุดดีกว่านะครับ
เพราะว่าได้เงินไปก็พอสมควรแล้ว อาจจะไม่ถึงสองแสนแต่ว่ามันก็เกือบครึ่งหนึ่งนะครับป้าดำ
ดีกว่าหายไปเหลือแค่สี่หมื่น
เพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่ดังและมีคนร้องบ่อยร้องกันได้หมดแต่ว่าเนื้อเพลงที่ถูกต้องจริง

ตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะสี่หมื่นเสียดาย ตัดสินใจตัดสินใจให้ดีนะป้าดำนะครับเงินทอง เป็นของหายาก นะฮะ หายาก
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หกนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาทตัวช่วยหมดแล้วนะครับ
ถ้าจะสู้นะครับก็ต้องร้องให้ถูกต้องอย่างเดียวถ้าหยุดรับแปดหมื่นบาทนะครับป้าดำ
แล้วเพลงนี้ป้าดำจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต